อยากหลุดจากตรงนี้ซะเหลือเกินมันทรมานเหลือเกินกับการถูกทวงเงิน

หลงไปกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชัน

ดอกก็สูงตอนนี้ดอกท่วมต้นแล้วก็ถูกทวงถูกขู่นะคุณ
ถูกขู่ว่าจะกระทืบให้ตาย
บอกว่าอยากหลุดจากวังวนตรงนี้เหลือเกินฮะไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับ
ไม่เคยหนีใครแต่ขอพักผ่อนก็ไม่ได้
ให้เราส่งเป็นอาทิตย์ที่ละพันแล้วเราไม่มีงาน

ไม่รู้ตอนแรกโทรหา

คือแต่โทรติดต่อเขาไม่ได้
แต่เราอยากหลุดจากตรงนี้
อยากหลุดจากตรงนี้เหลือเกินนะฮะ
ฟังจากน้ำเสียงของเธอแล้วเธอก็ค่อนข้างจะทรมานใจเหมือนกันนะครับ
นี่คือนางสาววันทามีแก้วอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวสุโขทัย

เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก

บอกว่าถูกเจ้าหนี้ข่มขู่ทางไลน์
ชดใช้เงินที่กู้ผ่านแอปพลิเคชัน
ไม่เช่นนั้นจะส่งคนมายึดทรัพย์และกระทืบให้ตายนะครับ

จุดเริ่มต้นที่เธอไปกู้เงินคือกู้มา สองพัน บาท
ได้เงินมา หนึ่งพันสามร้อย บาท
ระยะเวลาต้องใช้คืนเขาก็คือเจ็ดวัน
หากเกินต้องเสียดอกสามร้อยบาทต่อวัน
คุณคิดดูดิกู้ สองพัน บาทได้เงินมา หนึ่งพันสามร้อย
เท่ากับว่าหักดอกหักอะไรไปแล้วนะเจ็ดร้อยแล้วนะ
และยังต้องคืนในเวลาเจ็ดวัน
เกินทีต้องเสียดอกสามร้อยบาทต่อวันเลยหนักเหมือนกันนะครับ
ต้องกู้แอปพลิเคชันใหม่เพิ่ม
เพื่อจะนำเงินไปจ่ายในแอปเก่า

คือเหมือนกับว่าเอาอันนี้มาโปะอีกอันนึง
แล้วมันก็กลายเป็นหนี้อีกก็ไปหาอันใหม่มาโปะอันนี้อีก
กู้ไปกู้มาเพื่อจะเอามาโปะอันเก่านะคุณ
กู้ทั้งหมดไปแปดแอป
ปิดเงินกู้ไปได้ห้าแอป
ตอนนี้เหลืออีกสามแอปที่ยังปิดไม่ไหวนะครับ
เพราะว่าดอกมันสูงเหลือเกิน
จนตอนนี้ดอกท่วมต้นแล้วนะครับ
อีกทั้งทางร้านซักรีดของเธอก็เจอพิษโควิด สิบเก้า

เงินจะกินข้าวยังไม่มีเลยเธอ
เธอเลยอ้อนวอนให้เจ้าหนี้ขยายเวลาให้หน่อย
แล้วก็ขอหน่อยไม่คิดดอกเพิ่มได้ไหม
แต่ทีนี้คุณมันเหมือนดอกรายวันนะ

ให้จ่ายดอกทุกสัปดาห์จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์
คุณ พอไม่จ่ายมันทบทบไปเท่าไหร่แล้วอะโอ้โฮ

มันหมุนไม่ทันแล้วมันวนไม่ทันแล้ว
จะไปกู้ที่อื่นมามันก็ไม่ได้แล้ว

รู้สึกอึดอัดใจมาก
อยากจะโทรหาใครรู้ไหมเธอบอก
พี่บินอยากจะโทรหาพี่บินบรรลือฤทธิ์ให้ช่วยเหลือ

ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อนเลย
ร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิศนุโลกไว้ด้วยนะครับ
รับว่าเธอคิดผิดที่ไปกู้เงินมา
พร้อมที่จะชดใช้เงินที่กู้มาทั้งหมดนะ
แต่ก็ขอร้องให้ขยายเวลาในการที่เธอจะได้มีเวลาในการหาเงิน
แล้วก็ขอเถอะเรื่องดอกสูงดอกรายวันเนี่ย
มันสูงจนเกินไปรับไม่ไหวแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบพบว่าการปล่อยเงินกู้
ผ่านทางแอปพลิเคชันตามสื่อโซเชียลเนี่ยคุณ

แล้วมันเด้งมาคือมันเด้งมาออโต้เลยนะคุณ

แล้วอยู่ดีแอปนี้มันเด้งมาแล้วคนกำลังเดือดร้อนอยู่
เหมือนคุณสนใจนะเคยเข้าไปดูแอปแล้ว

โอ้โหเด้งแอปมาเต็มไปหมดเลย

แต่ในแอปก็ให้ข้อมูลว่ากู้ให้กู้
แต่ไม่ยอมเปิดเผยดอกเบี้ย

หลายคนหลงกดตึ้ง
ขอกู้เงินพันบาทสองพันบาท

กู้แบบนี้คือมันง่ายไง
พอมันง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้หนี้เนี่ยมันโอ้ย

พลิเคชันในการปล่อยเงินกู้แบบนี้นะฮะ

พันธ์ตำรวจโทมนูหรศาสตร์ผู้

สพเมืองพิศนุโลกที่รับแจ้งความเอาไว้นะ

รวบรวมหลักฐานข้อความบทสนทนา

แล้วก็ต้องพิจารณาว่าเป็นการกู้
มีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่

และ หากมีการทวงหนี้โหด

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโชคทรัพย์ด้วยเหมือนกัน

ก็จะดำเนินคดีกับผู้ให้กู้

ก็ต้องผิดตามกฎหมายเหมือนกัน
เห็นใจเธอเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ